ในโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุขที่จังหวัดอุตรดิตถ์
เขาออกหน่วยเพื่อไปช่วยเหลือประชาชน
และที่สำคัญไปมอบทุนการศึกษาให้กับเด็กๆนักเรียนที่โรงเรียนไทยรัฐวิทยา ห้า ครับ
นายสุรศักดิ์เจริญสิริโชธผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์
พร้อมด้วยนางวราพรเจริญสิริโชธนายกเหล่ากาชาติและคณะ
นำหน่วยงานส่วนราชการออกหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุข
สร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนประจำเดือนกุมภาพันธ์
ที่โรงเรียนไทยรัฐวิทยา ห้า วัดตลิ่งต่ำ หมู่ แปด ตำบลทุ่งยั้ง อำเภอลับแหลนะครับ
โดยให้ความช่วยเหลือผู้พิการผู้สูงอายุ
แล้วก็มอบทุนการศึกษาแก่เด็กนักเรียน
มอบอุปกรณ์แก่เด็กแก่ศูนย์เด็กเล็กนะครับแล้วก็มอบถุงยางชีพแก่ผู้ยากไร้
และมอบพันธุ์ปลาให้กับผู้นำชุมชนทุกหมู่บ้าน
นำไปปล่อยตามแหล่งน้ำให้เกิดประโยชน์ในพื้นที่ต่อไปนะครับ
ด้านของนายชัชวานเพชรแบนผู้อำนวยการโรงเรียนไทยรัฐวิทยา ห้า วัดตลิ่งต่ำ
ก็ได้รายงานสภาพปัญหาความต้องการของประชาชนในพื้นที่

ซึ่งตำบลทุ่งยั้งแบ่งการปกครองออกเป็น
มีจำนวน สิบ หมู่บ้าน เขตเทศบาล ห้า หมู่บ้าน
ประชาชนส่วนใหญ่ก็ประกอบอาชีพทำการเกษตร
ไม่ว่าจะทำนาข้าวนะครับแล้วก็ค้าขายอาชีพเสริม
มาจากภูมิปัญญาท้องถิ่นในหมู่บ้าน
ก็ได้แก่ข้าวเกลียบว่าวนี่หาทานได้ยากแล้วนะ

ผมเจอที่ไหนที่เขาขายตามสี่แยกซื้อทันทีเลยนะ
ปิ้งร้อนๆมาแบบนี้อร่อยมากนะฮะแล้วก็มีอาชีพของชาวบ้านอีกที่มาจากภูมิปัญญาก็คือข้าวหลามแล้วก็การทอผ้า